ก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย
นะครับส่วนในส่วนของ ผมในนามอธิบดี

คือชุด จะทำให้ชุดปฏิบัติการนั่นนะคะยังทำขับเคลื่อนต่อ
โอ้ยิ่งยิ่งต้องทำหนักกว่าเดิม
นี่พอศูนย์ปฏิบัติการ นั่งยืนอยู่นี่
หัวหน้าชัยวัฒน์เป็นที่ปรึกษา
กำลังจะแต่งตั้งหัวหน้า
พญาเสือใหม่ เร็วๆนี้

รับรองได้ว่าไม่น้อยกว่าเดิม